คือหลังจากที่เมื่อคืนวันก่อน
อดีตพระกาโตะเขาศึก

ไอ้คลิปเสียงใช่ไม่ใช่แชทไลน์ใช่ไม่ใช่

มันอาบัติปราชิกนะก็ไม่ต้องตรวจสอบ
แต่คนก็ติดใจว่าถ้าไม่ตรวจสอบจะรู้ไหม

คือไม่อย่างนั้นการศึกธรรมดาเนี่ย

คือทีนี้คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันเยอะตลอด

แต่ดิฉันเชื่อว่าวันนี้มันน่าจะชัดแล้วแหละพี่อุ๋ย

เพราะมันต้องตามต่อมันมีเรื่องเงิน

ที่เสพศรีกาเสพเมถุนอย่างนี้

คือถ้าในเชิงของทางสงฆ์เนี่ย
ก็ถือว่าความผิดก็คือพ้นจากความเป็นพระ

อันนี้คือโทษประหารชีวิตทางสงฆ์แล้ว

แต่ถ้าทางโลกถามว่าผิดอะไรไหม

เพราะต่างฝ่ายต่างก็ไม่ได้มีครอบครัวอะไร

เพียงแต่ว่าจะต้องไปตรวจสอบต่อไหม
คุณเอาเงินวัดไปให้ผู้หญิงหรือเปล่า
หรือคุณไปติดสินบนนักข่งนักข่าว

ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยว่า
เงินของเขาเองไม่ใช่เงินวัด
เอาเรื่องการยอมรับก่อน
ที่ว่าไม่ต้องตรวจสอบกันต่อจะได้จบกันเนี่ย
เพราะวันนี้ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
พี่หนุ่มกัญชัยก็เชิญทุกฝ่ายมาคุยกันด้วย
มาคุยด้วยกันมีหมอปลาด้วยมีพระย้อยด้วย
มีคุณตองด้วยที่เป็นศรีกา

เป็นหญิงสาวคนนั้นแล้วคุยคุยกันอยู่
ทิศกาโตะโทรศัพท์มาหาพี่หนุ่มกัญชัย

สรุปคือกาโตะเนี่ยเขายอมรับว่า
เขามีอะไรกับผู้หญิงคนนี้จริง
ใช่ค่ะโดยเขาอ้างว่า
ก็ผู้หญิงยั่วเยาวยวน
แล้วเขาก็อายุยังน้อยก็เลยพลาดพลั้งไป

หลักก็คือผู้หญิงคนนี้ขอเงินอยู่หลายครั้ง
ที่มีอะไรกันเนี่ยตั้งแต่เขามาทำบุญเนี่ย

แต่พักหลังหลังเริ่มขอเงินขอทองแล้วอ่า
พอจะตีตัวออกมาก็ต้องพยายาม

คือเอาเงินให้ไปเนี่ยรอบแรกเนี่ยแสนนึงนะ

แสนนึงบวกกับสองหมื่นขอเป็นค่าไปซื้อโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้
เพราะว่าเขาทีแรกเขาเป็นเขาบอกเขาป่วย

เพราะตอนนั้นตอนนั้นพระกาโตะบอกต้องห่างกันแล้ว
เราจะมาเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว
ขอแสนนึงแล้วก็ซื้อโน้ตบุ๊กสองหมื่นหลัง
หลังพระกาโตะอดีตพระกาโตะบอก
ทิศกาโตเนี่ยที่บอกอะบอกขออีกสามแสน ก็ให้นะ
รวมไปแล้วผู้หญิงนี่ได้ไปโอ้โหสี่แสนกว่านะ
ไม่รวมกับที่ยอมรับว่ามีการไปให้กับนักข่าวอีกนะ
สามแสนนะเพื่อเพื่อจะให้ข่าวเนี่ยมันเบาหน่อยหรือว่าปิดข่าวเรื่องนี้
ใช่ประเด็นเงินสามแสนที่ทางอดีตพระกาโตะ
มอบให้กับนางเสาตองเนี่ยค่ะมันมีประเด็นเติมขึ้นมานิดนึงด้วยนะพี่อุ๋ย
คือเหมือนกับว่าจะมีคนกลางที่ไปคุยกับทางนางเสาตอง
ว่าให้เงินแล้วจบเรื่องนะแล้วคนกลางที่ไปคุยเหมือนกับว่าเป็นพระด้วย
เป็นพระผู้ใหญ่ในพื้นที่ ดังนั้นมันเกิดคำถามคือ
ถ้าพระผู้ใหญ่ในพื้นที่รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นจริง
ขณะที่อดีตพระกาโตะเป็นพระครับทำไมถึงยังยอมไปเป็นคนกลาง
คุยกับฝ่ายหญิงว่าปิดปากนะไม่ต้องพูดนะจ่ายเงินแล้วจบเรื่องนะ
แทนที่จะไปลงโทษเอาผิดกับพระกาโตะในเวลานั้น
ไปให้กับทางหมอปลาด้วยนะ แต่เหมือนกับหมอปลาเขาต้องการรอเวลา
เพื่อจับให้ได้คาหนังคาเขาแต่ในระหว่างเนี้ยเขาก็เอาคลิปเอาหลักฐาน
ให้พระย้อยด้วยแล้วพระย้อยเปิดเผยออกมาก่อน
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขายอมรับแล้วนะเขาเป็นไบโพล่าเขาสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา
มันเหมือนกับว่าเนี่ยตอนนั้นมีการให้พระผู้ใหญ่รูปหนึ่งมาเป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ย
ถ้าให้เงินอะไรกันไปก็จบกันไปนะแต่พระย้อยเขาไม่ยอม
ย้อยเขามีตั้งเจ็ดคลิปเขาก็เปิดเผยต่อ
พอเปิดเผยต่อสุดท้ายทิศกาโตะยอมศึก
และวันนี้ในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยโหนกระแส
ทิศกาโตะยอมรับว่ามีความสัมพันธ์เสพเมถุน
มีเพศสัมพันธ์กับศรีกาจริงบนรถด้วย

ทิศพาเข้าไปดูเขื่อนตอนสี่ทุ่มจริงๆเหรอฮะ
จริงครับ อันนี้ ยอมรับเพราะว่าเราพลาดจริง ๆ ด้วยอุ๊ย
หนึ่ง อายุเรายังน้อยแล้วก็ด้วยผู้หญิง
อันนี้เราก็ต้องคุยกันตรงๆเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้วด้วยผู้หญิงมัน
มันยั่วมันเย้ามันยวนเรา

ตั้งแต่รอบแรกมาก็โดนบังคับในการขู่เอาเงินตลอด
เพื่อที่จะ ไปในเรื่องต่อไปเขาจะมี
เขาบอกว่าหลวงพี่ฉันมีหนี้นะ
เราเราเราพลาดกันแล้วต้องรับผิดชอบนะ

ประมาณสาม หมื่น คือทิศถูกแบล็ก เมลทิศถูกแบล็กเม
ถูกไหม ใช่ครับถูกต้องครับ

ตอนที่ตองจับตัวจับอะไรจับผ้าไม่ไม่ผิดเจตนาดีอะตองอยากรู้
เนี่ยที่บอกว่าด้วยความเป็นวัยรุ่นของเรานะ
เป็นความความเป็นวัยรุ่นของเราเราก็พลาด ไม่ใช่

มัน แล้วในสภาพจิตใจตอนนั้นต้องอ่อนแว่าแบบว่ามันมัน

เนี่ยมันเป็นเรื่องเงินมากตั้งแต่เราก็คุยกันว่าทำไมตองถึง

แต่คุณพยายามตีตัวออกห่างโน่นห่างนี่อ้างนู่นอ้างนี่โก
หก ที่ตีตัวออกห่างนี่ก็รู้แล้วว่ามันเริ่มจะไม่โอเคแล้วมีความรู้สึกว่ามีพลายกระซิบแล้วว่า เกี่ยวกับเรื่องหมอปลา เฮ้ย

คุณคุณคุณคุณเป็นผู้ชายคุณพูดตรงๆหมายถึงว่าคุณจะไม่ คบแล้วคุณพูดได้เลยใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าคุณมาแทงกั๊กแบบเออจะไปหรือไม่ไปจะเอาหรือไม่เอาไม่ใช่

นี่อันนี้เป็นแชทที่ฝ่ายหญิงเขาบอกเขาเก็บเอาไว้
ตอนที่อดีตพระเนี่ยเขานัดว่าจะไปเนี่ยจะไปยืนรออยู่ไม่มีใครสงสัย
แล้วไปต่อไปไหนเที่ยวสรรเขื่อน
ใช่ค่ะนัดกันไปเจอที่สรรเขื่อนตอนสี่ทุ่ม
ประเด็นนี้คนก็สงสัยว่าพระไม่ต้องอยู่วัดหรือทำไมนัดศรีกาไปเจอที่เขื่อนตอนสี่ทุ่ม
แล้วที่เขื่อนตอนสี่ทุ่มมันมืดมากจะไปเห็นอะไร
นางสาวตองให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสยังหัวเราะเลยอะ
ว่ามืดมากจริงค่ะพี่หนุ่มมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
นี่ค่ะคือเขื่อนสถานที่ตรงนั้นล่ะค่ะ

พี่หนุ่มต้องดุบอกว่าคุณก็ต้องคิดด้วยนะ
คุณก็อายุสามสิบเจ็ดแล้ว
ประชาชนเขาก็ต่อว่ากันอยู่มาหัวร้องหัวเราะคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันผิดทั้งคู่นั่นแหละ ใช่ค่ะแต่ทางฝ่ายหญิงบอกว่าก็อดีตพระกาโตะตอนที่ยังเป็นพระเป็นคนนัดเธอไปเจอเองที่เขื่อนตอนสี่ทุ่ม
แล้วอดีตพระกาโตะตอนที่เป็นพระบอกเธอว่าเมื่อยปวดเมื่อย แล้วก็เธอเองก็เลยเสนอว่าเดี๋ยวเธอจะนวดให้
บอกไปเทศมาแล้วเมื่อย เมื่อยแล้วเธอจะนวดให้แต่เธอก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าการไปนวดให้พระไปจับเนื้อต้องตัวพระเธอเป็นผู้หญิงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วแต่เธอก็นวดให้อะ แล้วมันก็เลยเลยเถิดจนมีสัมพันธ์ลึกซึ้ง เธอก็ที่เธอพยายามถามไงบอกไม่ผิดเหรอไม่ผิดเหรอแล้วเธอก็บอกว่าเนี่ยทิดกาโตะตอนนั้นเขาก็บอกว่าอ๋อไม่ผิดหรอกมันอยู่ที่เจตนาอ่าถ้าเราเป็นเจตนาดีอะคงจะแบบหวังให้พระจะหายปวดเมื่อยนะก็คงจะไม่ผิดละมั้งจนแบบสุดท้ายนวดกันไปนวดกันมาเลยเลยเถิดเลยทีนี้ นี่ค่ะ
ผู้ชมก็ส่งข้อความมาคุยกันก็บอกว่าจริงจริงแล้วไม่ต้องถามอดีตพระกาโตหรอกค่ะในความเป็นผู้หญิงคุณก็ควรจะรู้อยู่แล้วว่านวดไม่ได้ไปจับพระไม่ได้ไปเจอตอนสี่ทุ่มไม่ได้ก็พูดจริงตรงก็อายุสามสิบเจ็ดแล้วเนี่ยใช่ค่ะก็ไหนเธอบอกว่าทำบุญบ่อยศาสนาในพระพุทธศาสนาก็ควรจะรู้หลักการต
นี่ค่ะมาดูเรื่องเงินนิดนึงเดี๋ยวมีคลิปที่อยากจะให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะคะ คือเรื่องเงินแบ่งเป็นสองประเด็นนะคะคือเงินที่ทางอดีตพระกาโตะมอบให้กับนางสาวตอง กับเงินที่วันนี้เดี๋ยวต้องตามต่อที่มอบให้กับนักข่าวในพื้นที่ให้ หยุดทำข่าวนี้สามแสนแต่ตัวเลขเงินมันเท่ากันเลยไงพี่อุ๋ย สามแสนบาทเท่ากันมาดูประเด็นเงินครับ อืม ครับอืม ที่มอบให้กับฝ่ายหญิงก่อนนะคะคือคลิปนี้ที่อยากจะให้คุณผู้ชมฟังจริงๆแล้วมันยาวพอสมควรสักประมาณสิบห้านาที
เสียงคล้ายกับนางสาวตองนี่แหละคุยกับผู้ชายคนนึงเหมือนนัดแนะ
กันแต่ในคลิป เสียงผู้หญิงอะจะเรียกผู้ชายคนนั้นว่าพ่อ แล้วมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง
ของการนำเงินมามอบให้อะค่ะคุณผู้ชมลองฟังเองค่ะ อีกสามร้อยเมตรจุดหมายของคุณ

นี่เป็นเสียงพูดคุยกันบางช่วงบางตอนนะคะ จริงๆแล้วคลิปเสียงนี้ยาวสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เสียงคล้ายกับนางสาวตองคุยกับผู้ชายคนนึงอะค่ะ ก็คุยกันเป็นภาษาใต้นะคะ แต่ว่าเรียกผู้ชายคนนี้ว่าพ่อ แล้วเหมือนกับว่าก็ลงจากรถไปคุยกัน ก็มันจับใจความไม่ได้อะค่ะว่าคุยกันในเรื่องอะไร แครับ ต่เหมือนกับมีบางช่วงบางตอน
บัญชีคล้ายกับว่าให้ลบบัญชีทางไลน์แล้วก็ลบให้ดูต่อหน้าลบไลน์ให้ดูอะค่ะแต่เสียงฝ่ายหญิงพูดในลักษณะที่ว่าข้อมูลมันเยอะนี่นะคะแล้วมันมีประโยคนี้มีชื่อประมาณว่าแบบต่อไปนี้จะไม่มีตองกับกาโตะแล้วทุกกรณีไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรทุกช่องทางจบกันไปเลย
มีการลบข้อมูลลบบัญชีไลน์แล้วก็มอบเงินให้กัน
นี่นะคะก็ไม่แน่ใจว่ามอบเงินให้
อันนี้คือภาพที่ทางนางเสาตองนำมาเปิดเผยเองนะคะ
อันนี้บอกสามแสน ใช่ค่ะอันนี้คือภาพเงินสามแสนค่ะ
แล้วก็ในคลิปอย่างที่บอกว่าเธอเรียกว่าพ่อพ่อเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าพ่อไหนนะคะขออนุญาตไม่พูดกันแล้วกัน

ก็เนี่ยพอฟังเรื่องของตัวเลขเงินที่ทางฝั่งของตอง
เขาบอกว่ากาโตะให้กับเขาหรือว่ากาโตะบอกว่าเคยให้กับตองเนี่ย

พี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าขอถามหน่อยถามตรงเลย

ทางทิศกาโตะเขาก็ยืนยันบอกไม่ใช่เงินวัด

เป็นเงินที่ญาติโยมเนี่ยถวายให้เขา

ช่วงสองสามปีที่บวชเวลาว่าไปท่งไปเทศไปอะไรต่างนานาเนี่ย
ก็ถวายมาให้เพราะฉะนั้นก็ถือว่า
แล้วแต่พระว่าจะเอาเงินไปใช้อะไร

ก็ใช่ไงตอนนั้นคุณเป็นพระไง
คือเข้าใจได้ค่ะเพราะว่าเราเคยคุยกัน
เรื่องอดีตพระดังหลายรูปที่ศึกออกมา
ว่าเงินที่ได้มาควรจะเป็นเงินวัด

อันนี้เราน่าจะจบแล้วไม่ต้องอธิบายเยอะ
แต่อันนี้คือเข้าใจว่าเป็นเงินส่วนตัว
จะใช้อะไรก็ได้แต่ให้ผู้หญิงเนี่ย
คือญาติโยมก็คงไม่ได้ตั้งใจว่าจะถวายพระ
เป็นการส่วนตัวเพื่อเพื่อให้ท่านไปถวายศรีกา

คือในมุมหนึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าตองเขาจะผิดอยู่คนเดียวนะฮะ
พระกาโตะเองอดีตพระกาโตะเนี่ย
มาอ้างว่าตัวเองเป็นพระนวกะคือพระเพิ่งบวชใหม่

ยังอ่อนพระธรรมวินัยอะไรพวกนี้คงไม่ได้หรอก
อันนี้มันเป็นมันเป็นหนึ่งในกฎของสงฆ์
ที่แบบรู้โดยเลยว่าโอ้โหศรีกงศรีกานี่
แตะเนื้อต้องตัวไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ได้เลย
เป็นหลักพื้นฐานค่ะแต่ว่าสุดท้ายทั้งคู่
เขาก็ยอมรับผิดทั้งคู่นะคะ
รับผิดทั้งคู่ว่าต่างฝ่ายต่างก็ผิด
แต่เรื่องเงินนี่ยังแหมจะให้ดีเนี่ย
ทางเจ้าคณะตำบลอำเภอหรือจังหวัดควรจะไปตรวจสอบต่อนะ
บัญชงบัญชีนะว่าเออตกลงเงินวัดเนี่ยมันหายไปบ้างหรือเปล่า
แล้วทิศกาโตะเนี่ยเขาบอกว่า

เขารู้ตัวว่าเขาเสพเมถุนอยู่แล้ว
ความจริงต้องอาบัติปราชิกตั้งแต่วันแรกเลยแหละ

ที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับศรีกาบนรถ
เขาบอกเขาตั้งใจว่าเขาจะศึกปลายปี

เขารู้ตัวเขาตั้งใจจะศึกปลายปี

อ่าตั้งใจว่าจะสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
พัฒนาทำวัดอะไรให้เสร็จไปก่อนอะไรประมาณอย่างนั้น

ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย

อยากพูดในฐานะคารวาส
อยากขอโทษสังคมขอโทษศาสนา

ขอน้องรับผิดแต่เพียงผู้เดียว

ที่ศึกออกมาเพราะอยากปกป้องศาสนา
แล้วก็ขอโทษกับทุกสิ่งที่ได้ทำผิดไป

นี่นะฮะพงศกรจันแก้ว
ล่าสุดนี้โพสต์อันนี้เอาไว้นะครับ

นี่นะฮะขวดสีฟ้าฝาสีเหลืองเนี่ย
บอกว่าผมขอยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เพราะด้วยการขาดความยับยั้งชั่งใจ
และความคึกขนองของผมวันนี้ผมต้องขอยุติ

ผมเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่หลังจากนี้ไปผมจะหาคอนเทนต์เรื่องราวดี
เรื่องตลกที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกท่านที่ติดตามผม
ผมจะไม่ทิ้งแฟนคลับไปไหนผมขอขอบคุณทุกท่านที่รักผมนะครับ
เขาก็ให้สัมภาษณ์ในรายการพี่หนุ่มเหมือนกันว่าจะไปขายของออนไลน์

จะไปขายของออนไลน์สร้างความสุขให้กับแฟนคลับ
เขาบอกเขาจะไม่บวชอีกแล้วก็บวชไม่ได้แล้วนะฮะ บวชไม่ได้แล้วค่ะ

นะครับบอกว่าในส่วนของตองเนี่ยตัวเธอบอกว่าเธอต้องขอโทษ
วงการสงฆ์วงการพระพุทธศาสนาด้วย
แล้วก็ขอโทษทุกคนและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ทำให้เดือดร้อน
เพราะความไม่ตั้งใจเป็นอารมณ์ชั่ววูบและขาดสติ
หลังจากนี้เธอบอกว่าจะขอแก้ตัวทำอะไรจะมีสติมากขึ้น
ส่วนกรณีที่ทิศกาโตะอ้างว่าเธอเนี่ยต้องการแบล็คเมล

ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกดีให้กับทิศกาโตะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยคงไม่คบกันอยู่ถึงสามเดือน
เขาเจอกันครั้งแรกปลายเดือนมกราคมนะฮะที่ไปทำบุญ
แต่ตอนนี้เธอรู้ตัวแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้
จึงเลือกเฟสตัวออกมาจากพระกาโตะแล้วก็มาทำในสิ่งที่ถูกต้อง
พร้อมกับยืนยันว่าเธอไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหว
เพราะต้องการให้ทิศกาโตะเนี่ยศึกแล้วมาอยู่กับเธอ
ส่วนประเด็นที่ทิศกาโตะบอกว่าเธอเนี่ยมีพฤติกรรมไปยั่วยวนก่อน
ขอยืนยันว่าทุกครั้งที่ไปเจอเธอสำรวมและแต่งกายมิดชิด
แต่ก็พร้อมกับยอมรับข้อคอลหาที่สังคมบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยหญิงก็ชั่วชายก็เลว
แต่วันนี้เธอบอกว่าเธอออกมาทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
แล้วก็มาทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ที่ตองที่มันติดอยู่ในใจตองที่มันเป็นตาบาปอะ
เหมือนพี่ดุบเมื่อกี๊พี่หนุมบอกว่ามันแบกมันนิดนึงนะ
มองถูกไหมคะต้องแต่งตัวเรียบร้อยอย่างนี้อะเหมือนพี่หนุ่มเมื่อกี้พี่หนุ่มบอกว่ามันมัน
แบกมานิดนึงนะ ตองก็บอกว่าทั้งแต่งขนาดต้องใส่สูตรคนยังดูยั่วยุเลยอะ

ตอนแรกเป็นซึมเศร้ามาสิบเอ็ดปี
แต่ว่าเพิ่งมาตรวจพบว่าเป็นไบโพล่ากับมาเนียเนี่ย

แล้วตองก็เริ่มมีอาการที่แบบว่าเวลาที่ใครขาดใจหรือไม่พอใจเนี่ย
ตองจะรุนแรงแต่ตองจะไม่ทำร้ายตัวเองนะ

บอกว่าเงินที่ได้มาจากทิศกาโตะเนี่ยเธอจะเอาไปทำบุญ
เพราะตอนนั้นเขาถามกันในรายการในทิศกาโตบอกไม่ต้องเอามาคืน
ถ้าจะคืนเนี่ยก็เอาไปถวายวัดเลย
ค่ะเธอก็เลยบอกว่าก็ตั้งใจเอาไว้อยู่แล้วว่าส่วนหนึ่งจะไปทำบุญ
อืมแต่เธอก็บอกว่าทิศกาโตะให้เธอโดยเสน่หานะในตอนนั้นอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ท่านผู้ชมครับคือตองนี่ตกลงเขาเป็นหลานสาวของพี่อุ๊บวิริยะนะฮะ

เนี่ยเห็นพี่อุ๊บมาด้วยเนี่ยทีแรกเราก็เอ๊ะตกลงรู้จักกันยังไง
อุ๊บบอกว่ารู้จักกับแม่ของตองมานานแล้วเห็นตองตั้งแต่เล็กจนโต
แล้วยังได้ปั้นน้าชายของตองเนี่ยเป็นนายแบบด้วย
วันนี้พอรู้ข่าวก็เลยมาให้กำลังใจคือเรื่องนี้ตองก็ผิด
นะแต่ตองก็ออกมายอมรับผิดแล้วก็ออกมาพูดความจริงทุกอย่าง

ต้องห้ามเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่บัตรสีบัตรเถลิงมันไม่ดีไม่งาม
แต่ตอนนี้ทั้งนั้นโทษไอ้คนนี้คนเดียวไม่ได้
มันก็ต้องโทษฝ่ายชายด้วยตบปรบมือครั้งเดียวมันไม่ดัง
นะครับตรงนี้มันผิดทั้งคู่บาปนรกกินด้วย ยอมรับนะคะ
นี่นะคะก็คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะ
คือทั้งคู่เขาก็ยอมรับในรายการว่ายอมรับผิดทั้งคู่
เราก็ต้องอ่านข่าวแบบตรงไปตรงมาว่าก็ผิดทั้งคู่จริง

ทีนี้ค่ะแล้วจุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นได้ยังไง
มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันได้ยังไง
ตัวนางสาวตองบอกว่ามันเริ่มต้นจากการที่เธอไปทำบุญ

มันเริ่มต้นจากการไปทำบุญแค่นั้นเลย
แล้วมันกลายเป็นเลยเถิดมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
ก็คือเสพเมถุนเนี่ยนะสองครั้งนะคะ
เดี๋ยวไล่เรียงกันหน่อยว่ามันเริ่มต้นยังไง
นางเสาตองบอกว่าก็เริ่มต้นจากการไปทำบุญ
มันก็มีภาพแหละว่าเธอไปทำบุญจริง

เธอบอกว่าอดีตพระกาโตะที่ตอนนั้นยังเป็นพระอยู่อะ

แล้วก็บอกว่าปวดเมื่อยเอวมากเลย
ปวดเมื่อยจากการไปนั่งเทศนาน
แล้วก็พูดเหมือนกับว่าอยากให้มานวดให้หน่อย

นางสาวตองเธอบอกว่าเธอก็ถาม
ถามว่าอ้าวถ้าผู้หญิงไปนวดจะบาปไหม
อดีตพระกาโตะบอกว่าไม่บาปเพราะมีเจตนาดี
ช่วยให้พระหายปวดเมื่อย

นัดให้ไปรับที่วัดตอนกลางคืน
แล้วอดีตพระกาโตะตอนที่ยังเป็นพระอยู่เนี่ยนะ

ให้ขับรถมุ่งหน้าอ่างเก็บน้ำคลองกระทูล
จังหวัดนครศรีธรรมราชห่างจากวัดประมาณสิบแปดกิโล

ก็เลยเริ่มนวดหลังให้กับพระ

แล้วมันก็เลยเถิดจนกลายเป็นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
เขานัดตอนเกือบเกือบสี่ทุ่ม
กิจนิมนต์ประมาณเกือบสี่ทุ่ม อ่าแล้วก็ไปปุ๊บก็ไปรับแล้วเขาก็ขึ้นมาเขาก็บอกนมัสการค่ะ

แบบว่าผ้าขอบผ้าแบบ ผ้าปูผ้าห่มผ้านวมอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ขอขึ้นไป

รถ ขึ้นก็ขึ้นเบาะหลัง อะแล้วพาไปไหน แล้วก็ตองไม่รู้จักทาง

ตองก็เลยตองก็เลยตองก็เลยให้ให้เขาบอกทางไปตลอดพอจอดตรงนี้ปุ๊บตองก็บอกเออเออมามามาเดี๋ยวตองนวดให้งั้นตองย้ายไปนั่งเบาะหลังนะตองก็

เขาบอกไม่เป็นไรเจตนาดีนี่คือมานวด

แล้วเธอก็ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง

ครั้งที่สองห่างจากครั้งแรก

พระกาโตะชวนไปดูดาวค่ะพี่อุ๋ย
ดูดาวอะ ไปดูดาวที่สรรเขื่อน

สรรเขื่อนเหมือนเดิม ซึ่งมันก็ไม่แน่ใจว่า
ดูดาวหรือดูอะไรแล้วมันจะเห็นดาวไหม

กลายเป็นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันในรถนะคะ
คือเหมือนกับนัดให้นางสาวตองไปรับที่วัด
แล้วก็ให้แบบปิดไฟหน้ารถอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือตอนที่ไปถึงที่เขื่อนก็นวดหลังให้
คือเรื่องราวสองครั้งที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน
คล้ายเดิมจะเริ่มจากการนวดให้

แล้วกลายเป็นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน

ทั้งสองครั้งตัวพระกาโตะมักจะอ้างว่า
มันไม่บาป เป็นเจตนาดี

แต่นางสาวตองบอกว่าจริงในใจลึกก็คิดอยู่แล้วว่ามันบาปแน
ระยะห่างกันไหม เดือนเดือนห่างกัน แล้วช่วง
มีครั้งแรกหลังจากนั้นเขามีการสนทนากันกัน
เหมือนเดิม สนทนากันมากกว่าเดิมก็มี
เรียกเรียกเมียอะไร ขึ้นมา

แล้ว รู้สึกรู้สึกตลอด

แล้วโรคที่เราเป็นอยู่มันดีขึ้นไหม มันแย่ลง เพราะอะไร เพราะ มันขัด

คิดว่าแบบว่าเราควรจะทำสิ่งไหนดีระหว่างความถูกต้องกับถูกใจอะ ตองก็อ่าน
ตองก็ยอมรับทุกอย่างว่าตองผิดตองถึงได้ตองถึงได้อยากอยากทำสิ่งที่ถูกต้อง
เธอบอกว่ามีการเรียกเธอว่าเมีย

ตอนนั้นก็ยังเป็นพระอยู่แต่เรียกเธอว่าเมีย
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเธอบอกพอไปทำบุญ
แล้วก็เธอบอกเธอไปถาม
ถามประมาณว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าวันหน้าเนี่ย
จะมาถวายเพลงทำบุญอะไรกับหลวงพี่อีก
จะมาต้องนัดหมายแบบไหนอะไรยังไง
พระกาโตะตอนนั้นก็เลยให้เบอร์โทรเอาไว้
แล้วก็บอกไอ้เบอร์โทรเนี่ยไปเซฟแล้วก็จะขึ้นไอดีไลน์ทันที

หลวงพี่เนี่ยแล้วถ้าเกิดวันหน้าเนี่ย
ดิฉันจะมาทำบุญอีกเนี่ยจะมาถวายเพลงจะมาทำบุญกับหลวงพี่อีกอะไรเนี่ย

จริงเราจะต้องนัดกับพระโดยตรงเลยเหรอคะพี่อุ๋ย

เผื่อท่านจะไม่อยู่ติดกิจนิมนต์อะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็อยู่ที่ความเหมาะสมแล้ว

ใช่ไหมว่าจะนัดหมายกันแค่ไหนอะไรยังไง

เลยเถิดเลยลายยาวเป็นหางว่าวเลย
เธอก็อ้างว่าพระกาโตะเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยก็ทักมาก่อนทักมาบ่อย
เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรยังไง
อย่างเงี้เพราะว่าคุยกันวันแรกเนี่ยที่มาทำบุญเนี่ย
เธอบอกว่าเธอเป็นไบโพล่า
เธอมีเรื่องของอาการทางจิตใจอะไรพวกนี้ก็

คุยไปคุยมาก็เลยชวนไปสรรเขื่อน

ไปเทศมาแล้วปวดเมื่อยเนี่ยฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ในรายการโหนกระแสเนี่ย
มีพระย้อยหลวงพี่ย้อยด้วย

ความจริงหมอปลาก็ได้รับเรื่องมาตั้งแต่ต้นเลยนะ
เพียงแต่หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ยบอกว่า
อยากจะรอให้แบบเจอแบบคาหนังคาเขาก่อน

ว่าเป็นคนบอกนางสาวตองเองว่า
การที่จะเอาผิดพระดังที่มีชื่อเสียง

ก็ต้องไปมีคลิปมีอะไรที่มันชัดถึงจะเอาผิดได้
ไม่งั้นก็เหมือนกับที่เราคุยกันวันแรกที่เป็นข่าวใช่ไหม

ปฏิเสธกันไปปฏิเสธกันมา
แต่บังเอิญเหมือนกับว่า
ทางตองเนี่ยเขาก็เอาหลักฐานพวกนี้ไปให้กับ

เผื่อจะไปให้พระชั้นผู้ใหญ่อะไรอีกทางนึง
แต่พระย้อยเอามาเปิดเผยกับสื่อมวลชนด้วย

ทิศกาโตะเนี่ยในรายการโหนกระแสไม่คุยกับ

แต่เคยมีคนบอกก่อนหน้านี้ว่า

ตอนที่ทิศกาโตะเขาอ้างว่ามีพระชั้นผู้ใหญ่
หรือว่าคนที่หวังดีเนี่ยมาบอกเขาว่าให้ระวังตัวให้นะ
มีพระเนี่ยคอยจะจ้องเล่นงานอะไรประมาณอย่างนี้
อิดฉงอิจฉาเพราะว่าเป็นพระที่ดังกว่า

มีคลิปเสียงกับข้อความแชทนะฮะ
ที่ทิศกาโตะในตอนนั้นที่เป็นพระเนี่ย
เขาเหมือนกับรู้เรื่องแล้วก็โทรมาหาตอง
ตอนที่เรื่องราวแชทต่าง
คลิปเสียงต่างมันถูกเปิดเผยออกมา
เขาโทรไปหาตองถามว่า
นี่มันเป็นการเปิดเผยของตองเอง
หรือว่าเป็นฝีมือของคนที่คอยจับผิดเขาหรือเปล่า

ซึ่งตองยืนยันว่าไม่ได้แกล้งไม่ได้ทำร้าย
แล้วสุดท้ายเรื่องนี้มันก็เฉลยออกมาว่า
ตองเนี่ยแหละเอาคลิปเสียงต่างเนี่ย
ให้หมอปลาแล้วก็หลวงพี่ย้อย
มีคลิปเสียง ลองเชื่อเราสิว่ามันไม่มีหรอกเพราะเราไม่มั่วใคร
มีคลิปเสียงตองเขาบอกมันมีคลิปเสียงเราสองคนน่ะ ไม่หรอกไม่หรอกใครบอกอะอาจารย์นะ ไม่ใช่
ตองไปอ่านไล่อ่านคอมเมนต์ คลิปเสียงอะไรวะ ฮัลโหล คลิปเสียงอะเออคลิปเสียงอะแบบที่เราคุยกันอะ
ตรงไม่ได้แกล้งตรงจะแกล้งทำไม

ต้องพูดอยู่เสมอแล้วคนแล้วคนที่ถ้าต้องทำอย่างเงี้ยต้องเสีย
นะ ร้องแบบนอนไม่หลับเลยอะสองวันนะ ต้อง
ไม่รู้ ตองไม่รู้เลยเนี่ยตองเพิ่งรู้วันนี้
อันนี้ตอนที่เขาไล่กันว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปปล่อยแชทไลน์อะไรพวกนี้
ทีนี้ค่ะเรื่องราวของหลวงพี่ย้อยอะค่ะ
เราก็ต้องคุยถึงด้วยนิดนึงจริงก็ต้องชื่นชมพระย้อยท่านด้วยนะ
คือพระย้อยท่านเนี่ยท่านก็เป็นคนนำเรื่องราวนี้มาเปิดเผย
ใช่ครับ จนท่านต้องร้องไห้น้ำตาตกถูกไล่ออกจากวัด

แต่ ทีนี้เรื่องราว ไอ้ตรงนั้นมันก็ จบไปแล้วจักรวโรพระท่าน ย้อยนะครับ
ท่านก็เปิดเผยเรื่องไอ้เงินสามแสนกับนักข่าวด้วยนะ

เป็นคนถามอดีตพระกาโตะในรายการเลยนะว่าจ่ายเงินให้นักข่าวจริงหรือเปล่า

แล้วกลายเป็นว่าหลวงพี่ย้อยอะถูกถามด้วยพี่หนุ่มถามว่าที่ออกมาเปิดเผยออกมาเปิดโปงเนี่ย
เพราะแอบชอบนางเสาตองเขาหรือเปล่า

ก็เลยต้องยืนยันกันในรายการทั้งคู่เลยทั้งตัวนางสาวตองทั้งตัวพระย้อยอะค่ะ
บอกไม่ใช่เลยมันไม่เกี่ยวเลยนะคะ
คือพระย้อยวันนี้ก็เหมือนกับว่าก็คือไม่ได้คุยกับอดีตพระกาโตะในรายการให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ

ใช่ค่ะคือหลวงพี่ย้อยบอกว่ารู้จักกับทางกาโตะแต่ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยโกรธกัน
รู้จักไหมก็รู้จักแหละที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ยืนยันเหมือนเดิม
ต้องการปกป้องพระพุทธศาสนาเท่านั้นเลยนะคะลองฟังเสียงดูค่ะ
อาจารย์ก็ยุติให้แล้วครับตามที่ว่าบอกแล้วว่าเขาลาศิกขาแล้ววันนี้เขาได้ยอมรับแล้วถูกไหมครับ อ่าครับแล้วฝากบอกถึงอะไรถึงกาโตะไหมคะ ไม่ฝากครับ
ไม่เป็นไรครับให้ให้สังคมได้ติดตามมองว่าให้พิจารณาเองครับว่า ความดีคือความดี
ถึงจะสู้กับพระเดียวดายพระสู้อยู่เดียวดาย
แล้วต้องสู้ถึงไหนก็ต้องยอมฮะต้องขอบคุณมากนะ

แล้วต่อไปเดี๋ยวจะได้ติดตามคิวต่อไปเร็วๆนี้
แต่ว่าเขายังขุดถ้าเขายังขุดมาครับ
มอบให้กับนักข่าวในพื้นที่
เพื่อให้ยุติการนำเสนอข่าวนี้
ย้อยท่านเป็นคนพูดออกมาในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
ก็คือท่านพูดขึ้นมาเลยว่าอยากจะถามอดีตพระกาโตะในประเด็นนี้

อดีตพระกาโตะก็เลยยอมรับว่าจ่ายเงินจริงนะคะ

ทางพระเองอยากจะบอกว่ามีพระรูปหนึ่งได้ให้เงินคนกลางคนนึงเพื่อเอาไปให้นักข่าวในท้องถิ่นอีก
มีคนกลางรับเงินเอาไว้แล้วเป็นพระด้วย

แล้วก็รู้จากนักข่าวท้องถิ่นว่าเขาไม่รับเงิน
ก็เลยต้องขอบคุณนักข่าวนะที่ไม่รับเงินในฐานะความเป็นสื่อมวลชน
แต่ไอ้เงินตรงนี้อดีตพระกาโตะบอกว่าจ่ายไปแล้ว

ไปให้กับคนกลางซึ่งคนกลางเหมือนกับเป็นพระด้วย
แต่ว่าคนกลางยังไม่ได้ให้เงินกับทางนักข่าวเพราะนักข่าวไม่รับเงิน ครับ คือมันเป็นแบบนี้โยม ฝั่งอารูปหนึ่งเนี่ยนะครับเอามีคนเอาเงินมาให้ ตัวกลางคือจะให้นักข่าวท้องถิ่นเนี่ยนะครับยุติแต่นัก

เพราะความซื่อสัตย์มือสะอาดครับก็เลยครับ เดี๋ยวค่อยโยมค่อยติดตาม คนนั้นเป็นพระหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใน จังหวัด
พระย้อยหรือหลวงพี่ย้อยเนี่ยนะคะก็บอกว่าคือตัวท่านเองพร้อมศึกตลอดเวลานะ
คือที่บวชเนี่ยก็อยากจะบวชให้กับลูกตัวเองที่เสียชีวิตไป
ไม่ได้กังวลอะไรถ้าจะต้องศึกจริงพรุ่งนี้ก็พร้อมศึก
ที่บ้านก็ไม่ได้ลำบากอะไรก็มีงานทำ
สิ่งที่ออกมาเปิดเผยก็คือยืนยันเหมือนเดิมว่า
ต้องการที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาจริงนะคะ
เพราะมันมีข่าวว่าพระย้อยออกมาเปิดเผยเนี่ยต้องการกลั่นแกล้งพระกาโตะหรือเปล่า
ท่านบอกว่าไม่ได้มีเรื่องโกรธเคืองทะเลาะอะไรเลยแค่รู้จักเฉย
แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องศรีกาไม่เคยมีเรื่องอมเงินวัดอะไรทั้งสิ้น

ทุกผู้ชมครับทีนี้เรื่องเงินที่ว่า
ทิศกาโตะเนี่ยตอนที่เป็นพระเนี่ยเขาให้พระอีกรูปหนึ่งสามแสน

เพื่อจะช่วยปิดข่าวหรือทำให้ข่าวมันเบาลงมันซาลงอะไรประมาณอย่างนี้

ใช่ไหมมันถือว่าผิดจัญญบันของสื่อสารมวลชนอย่างแน่นอน
แต่พระย้อยเขาบอกแล้วว่านักข่าวเขาไม่เอา

ทีนี้ไม่รู้ว่าไอ้เงินสามแสนที่ไปอยู่ที่พระ
คนกลางรูปนั้นยังอยู่ไม่อยู่อะไรอย่างไรก็ไม่รู้นะฮะ
แต่เห็นเหมือนกับว่าพี่หนุ่มกัญชัยรู้แล้ว
ว่านักข่าวคนนั้นคือใครชื่ออะไรสังกัดไหน

โอ้โหแต่ว่านั่นเท่ากับว่าบวชมาสองสามปีเนี่ย
นี่มีเงินที่ญาติโยมถวายส่วนตัวนี้เยอะจริงนะ

เฉพาะที่ให้ตองไปนี่ก็สามสี่แสนนะ
นี่ให้ให้เพื่อจะไปให้กับนักข่าวอีกสามแสนรวมแล้วก็หกเจ็ดแสนนะ

คือพอมีข่าวเรื่องนี้ด้วยเรื่องของสื่อมวลชนในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ
ทางสื่อมวลชนในพื้นที่เขาก็ตรวจสอบทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ
มีการโทรศัพท์ไปหาพระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนเดียวกับที่ทางตองเนี่ย
เขาเอาคลิปการเจรจาเคลียร์ปัญหามาเปิดเผยว่า
พระรูปนั้นเป็นคนโทรมาเคลียร์อยากจะให้จบอย่างสันติวิธีอะไรอย่างนั้นตอนนั้นน่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเคลียร์เรื่องงงเรื่องเงินสามแสนที่ให้ตอง
แล้วตองก็ออกมาบอกว่าสร้างหลักฐานอะไรขึ้นมาเองเป็นไบโพล่าอะไรเนี่ย
เนี่ยโทรไปถามนะ เพื่อจะถามว่าเออ
คนไหนนักข่าวคนไหนที่ทิศกาโตะเนี่ยเขาเคยจ่ายเงินเพื่อจะให้ยุติเรื่องอื้อ
เฉาผ่านพระคนกลาง เหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ เมื่อตรวจสอบไปเนี่ยนะ
ทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็พยายามถามไปยัง ผู้ที่เขา ทำหน้าที่ ในการตรวจสอบ

ปรากฏว่าเราได้ถามว่าเออมีการจ่ายเงินกันหรือยังนะ
เป็นบุคคลคนนี้ใช่ไหมอ่าชื่อนักข่าวคนนี้ใช่ไหมเขาบอกว่ายังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ
เพราะยังไม่สามารถตกลงกันได้ การเจรจานี้เกิดขึ้นก่อนหน้าที่ ทิศกาโตะจะสึกสองวัน
มีการเจรจากันนะสามแสนเนี่ยจะให้นักข่าวเนี่ยช่วง ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายนแต่ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินกัน
พระคนกลางรูปนั้นเขาบอกนะครับเพราะว่าทิศกาโตะเนี่ยศึกซะก่อน ก็ไม่รู้ว่าถ้ายังไม่ศึกจะเป็นยังไงนะฮะ
แต่ทางด้านคุณยุทธนาแต่งวงนะครับนายกสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช
นี่ล่าสุดก็ได้ไลฟ์ชี้แจงนะครับให้ข้อมูลเรื่องของทิศกาโตะนะ
โดยบอกว่า จากที่มีกระแสข่าวว่าทิศกาโตะเนี่ย
ได้เตรียมจะเอาเงินมาให้กับสื่อมวลชนในพื้นที่นครศรีธรรมราช
ไม่รู้ว่าเอาไปให้ใครหรือว่าใครรับตอนแรกคิดว่าเป็นกระแสข่าว
แต่วันนี้เนี่ยมีการเปิดเผยว่ามันมี
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นจริง
ว่ามีการจะนำเงินมาเคลียร์นักข่าวในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชสามแสนบาท มีกระแสข่าวผมก็รู้ว่ามีกระแสข่าวแต่ผมไม่รู้ว่าเอาไปให้ใครเอาไปที่ไหนเอาไปยังไงหรือว่าใครรับแต่ผมก็คิดว่าเพียงแต่เป็นกระแสข่าวแต่พอมาวันนี้ปุ๊บ นะทางหลวงพี่ กาโตะเนี่ยก็ไปแฉกลางรายการ
โหนกระแสหนุ่มกรรชัยว่ามีนักข่าวในพื้นที่นักข่าวในท้องถิ่น นะ
รับเงินมาสามแสนบาทในส่วนของสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชนะครับ
ผมยืนยันว่าเราไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้แต่อย่างใด
เราก็พร้อมที่จะแฉอย่างต่อเนื่องแต่ผมก็คิดว่าจะต้องแฉต่อ
เพื่อที่จะลากไส้กระบวนการที่ทำให้ศาสนา เสื่อมเสียเสียชื่อเสียง
อันนี้เป็นคำแถลงการและก็ยืนยันจากผม
นายุทธนาแต่งวง นายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ทางนายกสมาคมผู้สื่อข่าวนครศรีธรรมราชนะครับคุณสุเชษฐ์แรกรุ่นนะครับ
บอกว่าก็พยายามตรวจสอบนะครับว่านักข่าวคนนั้นบุคคลคนนั้นเป็นใครนะฮะ
แล้วก็พบว่ามีพระรูปหนึ่งจำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
ตัวเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็นคนพานักข่าวคนหนึ่ง
เคลียร์เรื่องนี้กับทิศกาโตะแล้วมีการให้เงินสดสามแสนกับพระรูปนั้นไป
อ่าเป็นพระคนกลาง กรณีนี้นะครับ
ทางสมาคมผู้สื่อข่าวนครศรีธรรมราชบอกว่าได้ตรวจสอบกับสมาชิก
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทุกคนแล้วไม่มีใครมีส่วนรู้เห็นนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เงินเนี่ยยังไม่มีการให้กับสื่อมวลชน
ค่ะ เพราะเงินไปหยุดที่พระคนกลางรูปนั้น แล้วทางสื่อมวลชนที่เขาได้รับการติดต่อ
เขาก็ปฏิเสธไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยแล้วทิศกาโตะก็ศึกไปพอดีนี่นะฮะ
ขณะเดียวกันเรื่องการเสพเมถุนจนต้องอาบัติปราชิกของทิศกาโตะ

ฝ่ายของศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีกาศรีก
เอาผิดกับคนผิดก็คือตัวพระกาโตะตั้งแต่ต้น
เรื่องมันจะได้ไม่บานปลายแบบนี้
นี่ยังน่าจะต้องไล่ทางเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอน่าจะต้องไปดูพระรูปนี้หน่อย
แล้วเงินก็ยังอยู่ที่พระคนกลางรูปนี้ถูกต้องไหมล่ะ

ถ้าฟังนะตอนนี้ก็คือต้องอยู่ที่พระรูปนี้นี่แหละ
ใช่ไงแล้วคือใครคะอันนี้เดี๋ยวต้องหาคำตอบให้ได้
ให้คุณผู้ชมฟังคลิปนี้อีกคลิปนึงค่ะ
มันเป็นคลิปตอนที่หลวงพี่ย้อยได้คุยกับนางเสาตองเกี่ยวกับข้อมูลหลักฐานต่าง
ก่อนที่เรื่องนี้จะเป็นข่าวใหญ่เป็นข่าวดังอะค่ะ
เป็นเสียงช่วงที่เหมือนกับนางเสาตองส่งข้อมูลให้กับหลวงพี่ย้อย
เพื่อที่จะแฉพฤติกรรมของพระกาโตะนะคะ
ยังไงก็เดี๋ยวจะดูตรวจดูข้อความอีกรอบนึง
ว่าเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะ พิจารณาดูเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ทำได้แน่นอน

แล้วก็จะให้ได้นำการศึกแน่นอน หลวงพี่กาโตะ
ถ้าเกิดเขาสาดโคลนมาใส่ตองอะพระอาจารย์จะทำไง อ่าต้องอัน

เพราะในสิ่งที่ทำโยมตองทำถูกต้องแล้วแหละ

พี่ลำตองรู้จักแกเป็นรู้จักแบบไหนอะ

ไม่ไม่ไม่ ตองไม่เคยรู้จักคนชื่อกาโตะเลย
แต่ตองไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งแล้วเขา
อยู่วัดฉวางแล้วมันอยู่ใกล้บ้านตอง แค่นั้นเอง อ๋อ

เขาขอขอไอดีไลน์เราว่าไง
ตองพิมพ์แชทไปว่าตองจะทำ

จะทำเอาบักกุเตขาหมูที่ร้านตองไปไปถวาย เพล 好。
พอเปิดร้านแล้วที่บ้านเปิดร้านเหรอ อ๋อ ใช่ค่ะ

คลิปนี้นะคะคาดว่าถูกบันทึกเอาไว้ช่วงกลางเดือน
แล้วก็ช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะ
เหมือนกับว่าเป็นการส่งคลิปเสียงและข้อความแชท
ให้กับหมอปลาไปแล้วเพื่อที่จะเปิดโปรงอดีตพระกาโตะ
หรือว่าตอนนั้นที่ยังเป็นพระอยู่นะคะ
แต่หมอปลาขอให้เก็บหลักฐานเอาไว้ก่อน
เพื่อรอรวบรวมหลักฐานให้มันแน่นหนามากกว่านี้
นางเสาตองก็ทนไม่ไหว
ก็เลยเอาหลักฐานไปมอบให้กับหลวงพี่ย้อยด้วย

แล้วก็เลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง
นี่คือที่มาของคลิปเสียงนี้นะคะ
หลวงพี่ย้อยก็เลยบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้เหมือนกัน

คลิปต่างที่มีที่เก็บเป็นหลักฐานเอาไว้

จนไม่สามารถที่จะแบบโอ้โหสร้างอะไรขึ้นเองแล้ว
เพราะว่าหลวงพี่ย้อยก็เปิดเผยคลิปตลอดอยู่เหมือนกัน

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเนี่ย
ไปกราบนามัศกาลพระพยอมกรยาโนนะครับ
ท่านเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับที่นนทบุรี
เพื่อจะไปถามเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวทางส่งด้วยว่า

ศึกไปแล้วก็จริงเนี่ยมันควรจะตรวจสอบต่อหรือไม่อย่างไร
เพราะว่าทางพระผู้ใหญ่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชบอกว่า
เอาถ้าศึกแล้วก็คณะกรรมการอะไรที่ตั้งขึ้นมาก็ไม่ต้องตรวจสอบแล้ว
เรื่องนี้นะครับพระพยอมท่านบอกว่ากรณีของกาโตะเนี่ย
ควรจะต้องมีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินที่กาโตะใช้อย่างละเอียดด้วยนะฮะ
อ่าเพราะว่าความผิดที่ทำเนี่ยถือว่าอาบัติปราชิก
คือถ้าทำแบบนี้แล้วก็เท่ากับว่าก็เหมือนกับตานยอดด้วน
ไม่มีโอกาสจะแทงยอดขึ้นมาใหม่ บวชไม่ได้อีกแล้วตลอดชีวิต
นี่นะฮะไม่มีโอกาสที่จะเจริญงอกงามในทางพระธรรมวินัยได้แล้ว
หากพระผู้ใหญ่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นคนกลางให้กับตองกับกาโตะจ
เรื่องนี้ต่อกันแบบสันติวิธีตามข่าวเนี่ย พระพยอมท่านบอกว่าอันนี้ก็ไม่ดีนะ

คือจะมาอ้างว่าตองเป็นไบโพล่ากาโตะ
ก็ถือว่าทำผิดพระธรรมวินัยเหมือนกันนะ
ใช่ไงประเด็นนี้สำคัญ
คนเราอยู่กันด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจเพราะอะไร
น้องอ้างว่ามีพระผู้ใหญ่สั่งให้พูดแบบนี้
พ่อถ้ามีพระผู้ใหญ่สั่งแบบนี้แล้วพระรูปนั้นอะ มีความผิดไหมครับหลวงพ่อ?
ไปแนะทางออกที่มันผิดธรรมวินัยพระก็ต้องได้พูดจริงทำจริง
ให้หนีความจริงหลบความจริงกลบความจริง เป็นพระผู้ใหญ่ไม่ได้หรอก
เอางี้นะ ถ้าเป็นพระผู้ใหญ่ อย่าว่าแต่เป็นพระเลยหลักธรรมที่ควรมีที่สุดคือข้อสัจจะ
คนเราเนี่ยไร้สัจจะไม่มีสัจจะโกหกได้
พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนเริ่มโกหกได้จะไม่ทำชั่วอย่างอื่นอีกเป็นไม่มี
ยิ่งไปแนะให้เขาโกหก อันนี้แสดงว่าต้องแอบทำอะไรไม่ดีเอาไว้อีกเยอะ
นี่ฮะหลวงพ่อพยอมท่านเน้นย้ำเลยนะฮะเส้นทางทางการเงินของทิศกาโตะเนี่ยต้องตรวจสอบนะฮะ
ใช้เงินของใครกันแน่ เงินของวัดหรือเปล่า ใช่ค่ะอันนี้รอดูเลยค่ะ
หมอปลาเนี่ยวันนี้ฝากบอกหน่อยนะครับบอกว่าเรื่องราวของตองกับกาโตะเนี่ย
ตองเนี่ย เขาส่งเรื่องมาร้องเรียนกับหมอปลาเนี่ยว่ามีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับพระกาโตะเนี่ย
ส่งมาสองครั้ง มีความสัมพันธ์กันสองครั้งส่งเรื่องมาตั้งแต่เมื่อวันที่สี่เมษายนหกห้า
พร้อมกับหลักฐานต่างคลิปเสียงแชทไลน์จากนั้นสิบหกเมษายนที่ผ่านมา
หมอปลาบอกว่าได้นัดเจอตองแต่ตองตอนนั้นบอกว่าไม่สะดวกป่วยเป็นไบโพล่า
ก็เลย บอกว่า เดี๋ยว ช่วงต้นเดือนมิถุนายนเนี่ย เดี๋ยว ค่อยมาว่ากันเรื่องหลักถงหลักฐานต่างเฮ้ยน้องจะมาสารภาพอย่างนี้ เพราะว่า ให้เรา รู้จัก
มาหาทางในการจับผิดแบบคาหนังคาเขาแล้วเปิดเผยกัน
แต่เชื่อว่าระหว่างทางตรงนี้เนี่ยตองอาจจะใจร้อน
ก็เลยส่งข้อมูลที่มีอยู่ให้กับพระย้อยด้วย
เหมือนกับตองก็ไปเจอรู้จักกับพระย้อยทางเฟซบุ๊คอะไร

แล้วเห็นว่าเป็นพระในนครศรีธรรมราชก็เลยส่งเรื่องไป
ก็มีการพูดคุยกันอะไรกันก็ว่ากันไป

รอให้หลักฐานเนี่ยมันแน่นหนาก่อน
แต่สุดท้ายพระย้อยเปิดเผยก่อน
มันก็เลยเนี่ยฮะวุ่นวายมาถึงวันนี้เลย
ซึ่งเราก็มีการนัดเจอกับน้องแต่น้องไม่เจอ

ว่าได้มีความสัมพันธ์กับพระกาโตะในรถ
แต่น้องเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าน้องเป็นคนค่อนข้างที่จะ ใจร้อน

ทีนี้ผมก็บอกกับน้องว่าบางอย่างเราต้องทำกันเป็นทีม

แต่น้องผมเข้าใจว่าน้องใจเย็นอยากจะเปิดโปรง

จนน้องก็เอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ไปให้พระย้อย
ซึ่งน้องก็มาสารภาพกับผมถามว่า
แล้วเรารู้จักพระย้อยไหมน้องบอกไม่รู้จัก
แล้วจะมาให้เขาเขาเป็นเพื่อนเฟซบุ๊คกับหนู
แต่หมอปลาก็วอนสังคมให้เข้าใจอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะฮะ
ในส่วนของตองเอาละตองก็ทำไม่ถูกหรอก
ใช่ไหมเป็นผู้หญิงก็รู้อยู่แล้วว่า
แหมไปยุ่งเกี่ยวกับพระอะไรแบบนี้ไม่ได้
แต่ในมุมหนึ่งเธอก็ไม่ควรจะถูก
ต่อว่าโจมตีแบบโอ้โห

เพราะเธอเองสุดท้ายก็เหมือนกับก็ยอมกลับตัวกลับใจ
เอาเรื่องราวต่างเนี่ยออกมาเปิดเผย

แล้วพระที่ทำผิดก็จะได้ศึก

เนี่ยเพราะว่าปราชิกเนี่ยนะฮะก็เลยหมอปลาก็เลยฝากว่าเออ เขาก็ผิดนั่นแหละ
แต่ว่าในมุมนึงถ้าเขาไม่เปิดเผยก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้
วันนี้พี่หนุ่มมารายการข่าวใส่ไข่
คุณมดดำก็ถามพี่หนุ่มในรายการเหมือนกัน
ตกลงแล้วนางสาวตองเนี่ยพี่หนุ่มได้เห็นหน้าไหม

คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะนะคะทำไมเราไม่ให้เห็นหน้า
ด้วยความที่เธอขอว่าไม่อนุญาตให้เห็นภาพเธออะไรอย่างนี้
แต่พี่หนุ่มบอกว่าเธอเป็นหญิงสาวหน้าตาดีเธอสวย

ก็หวังว่าก็ไปรักษาอาการป่วยไบโพล่าซะ
แล้วก็ไม่มีพฤติกรรมอะไรแบบนี้อีก